ไปดูเรื่องของบ้านของคุณป้าทุบรถนะครับ
ที่อยู่ย่านสวนหลวงลเก้าแล้วก็มีตลาดเนี่ยโอ้โห
ล้อมรอบ ค่ะ รายล้อมบ้านเลย เป็นข่าวดังมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณป้าก็ฟ้องไว้ในศาลไว้ด้วยนะครับฟ้องคดีนี้ไว้นะครับ
เพราะว่ากรทมปล่อยประละเลยให้มีตลาดมาอยู่รายรอบบ้าน
ส่งปัญหามาหลายปี ทั้งทั้งที่พื้นที่แห่งนี้ที่ดินแถวนี้

วันนี้มีคำสั่งของสารปกครองกลางออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยวันนี้นางสาวบุญศรีแสงหยกตรการ
ซึ่งมีบ้านพักอยู่ในหมู่บ้านเสรีวิลล่าย่านสวนหลวงรเก้าเขตประเวศ
เดินทางไปรับฟังการพิจารณาคดีของสารปกครองกลาง

หลังเป็นโจทยื่นฟ้องผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ผู้อำนวยการเขตประเวทสำนักงานเขตประเวทแล้วก็กรุงเทพมหานคร
กรณีปล่อยประละเลยให้สร้างตลาดห้าแห่งรอบบ้านพัก

โดยสารปกครองกลาง
โดยตุลาการผู้แถลงคดีได้แสดงความเห็นว่าตามพยานหลักฐาน
ที่ดินบ้านของผู้ฟ้องอยู่ในโครงการสอง
ที่มีการขออนุญาตจัดสรรที่ดินเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรม

กำหนดให้เป็นอาคารพาณิชย์ห้าสิบเอ็ดห้อง
มีระยะความกว้างแปดหรือสิบคูหา
แต่ข้อเท็จจริงกลับพบว่ามีการสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียว

ขัดต่อพรบจัดสรรที่ดิน
และพรบควบคุมอาคาร
ซึ่งการที่ผู้ว่ากอทมออกใบรับแจ้งก่อสร้างอาคารและตลาด

จึงถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สารปกครองกลางพิจารณาข้อเท็จจริง
จากการไต่สวนประกอบข้อกฎหมายแล้ว
พิเคราะห์ว่าการยื่นขอก่อสร้างตลาดห้าแห่งและการอนุญาตให้สร้าง
วัตถุประสงค์การจัดสรรที่ดินในโครงการเพื่อที่อยู่อาศัย

ให้กรุงเทพมหานครลื้อถอนตลาดห้าแห่งภายในหกสิบวัน
ถอนคำสั่งการอนุญาตก่อสร้างตลาด
และให้ชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับนางบุญศรีผู้ฟ้องกับพวก

รายละ สามแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นับตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย
โดยให้ชดใช้หลังคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ

แล้วก็พอมีคำพิพากษาออกมาแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลย
ไปดูหน่อยซิตลาดทั้งห้าแห่งรอบบ้านของคุณป้า

หมู่บ้านเสรีวิลล่านะคะ
ก็ไปเจอกับนางสาวรัตนชัด
และนางสาวบุญศรีแสงหยกตรการเจ้าของบ้าน

แล้วก็รู้สึกพอใจในคำตัดสินนะคะ

กรทมเขามีสิทธิ์ยื่นขออุทธรณ์คำสั่ง
สารปกครองสูงสุดได้นะคะ
แต่ว่าในชั้นนี้เนี่ยก็ถือว่าชอบทำด้วยกฎหมายแล้ว
ก็อยากจะให้ทางกรุงเทพมหานครพิจารณาว่า
เหมาะไหมที่จะยื่นอุทธรณ์

เพื่อความยุติธรรมหลายปีที่ผ่านมา
แต่กลายมาโด่งดังจากคลิปทุบรถเนี่ย

คุณป้าก็บอกว่ามันต้องแยกส่วนกันนะ

เพื่อเรียกร้องให้สารตัดสินเร็วขึ้นนะ

มันสะสมไงสะสมมานานแล้วแล้วมันก็เป็นความบังเอิญ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปทุบรถเพื่อที่ศาลจะได้รีบตัดสินให้คุณป้า
แต่การตัดสินของศาลในวันนี้ถือว่าคุณป้าได้รับความเป็นธรรมกลับมา
คุณป้าบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่า
คือจริงแล้วเนี่ยตัวคุณป้าเขาไม่ได้มีปัญหากับแม่ค้านะ

อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกรทมเนี่ย
จัดสรรตลาดหรือว่าพื้นที่ค้าขายใหม่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้
ให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่ไปรบกวนสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นๆค่ะ ความบังเอิญนะฮะ บังเอิญเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วก็มัน
เป็นสิ่งที่มันเราเราได้รับความกดดันนะฮะแล้วก็มันเป็นความเครียดที่สะสมกันมานาน
มันเลยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่ได้คิดคาดคิดมาก่อนเลย
แต่วันนี้เมื่อเป็นสิ่งที่เราได้รับความชอบทำคืนกลับมาเราก็ดีใจค่ะ
ให้หมู่บ้านเราได้รับความสงบสุขกลับคืนมาให้กับประชาชนพวกเราดีใจมาก
ในการที่เขาจะอุทธรณ์นี้เราก็คิดว่าเขาคงทำไม่ถูกนะฮะ
เพราะว่าตลอดเวลามานี่เขาทำในสิ่งที่ผิดนะฮะ
เขาปล่อยให้มีการทำตลาดโดยที่เขาไม่ได้เข้ามาควบคุม
แล้วเขาปล่อยให้ทำผิดกฎหมายมาเป็นเวลานาน
และวันนี้เขายังจะไปอุทธรณ์เพื่อให้ทำผิดอีกต่อไป
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีกเราคิดว่าเขาคิดผิด
ต้องดูว่าสิ่งที่เขาได้ให้คำมั่นสัญญาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
ซึ่งได้เข้ามาในพื้นที่ว่าเขาจะฟังคำพิพากษา
แล้วเขาจะดำเนินตามที่ศาลมีคำสั่งนะคะ
รวมทั้งผู้อำนวยการเขตประเวทด้วยนะคะ
แล้วก็สิ่งสำคัญอย่างยิ่งเราเป็นผู้เดือดร้อน
แต่เขาเป็นคนที่สร้างปัญหาในที่อยู่อาศัย
เขาจะอุทธรณ์ด้วยเหตุผลอะไร
เราไม่ได้ต่อต้านการทำตลาดของเขา
แต่มันเป็นพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย
จึงจำเป็นที่จะไปอยู่ในสถานที่ที่เขาควรจะอยู่อย่างถูกต้อง
ตามกฎหมายมากกว่านะคะ
ทางกอทมและทางสำนักงานเขตประเวศ
จะต้องจัดหาสถานที่เหมาะสมให้กับพ่อค้าแม่ค้า
เราไม่ได้โกรธพ่อค้าแม่ค้านะฮะ
แต่เราไม่ชอบในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ
ที่มาละเมิดสิทธิ์ประชาชนนะคะ
ก็ขอตรงจุดนี้ถ้าเขาจัดสถานที่เหมาะสม
อันนี้ก็จะเป็นความผาสุกของทุกคน
เราก็ไปสำรวจบริเวณพื้นที่ตลาดโดยรอบบ้านคุณป้านะ

ทั้งห้าตลาดนะฮะตลาดสวนหลวงเปิ้ลมาร์เก็ต
ตลาดร่มเหลืองตลาดยิ่งนาราตลาดรุ่งวานิช
ไม่มีใครมาขายของแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น

แต่ก็ยังมีโครงมีโต๊ะอะไรวางอยู่
เพราะพ่อค้าแม่ค้าก็คาดว่าอาจจะได้กลับมาขายไง

แต่พ่อค้าแม่ค้าบอกพอวันนี้สารมีคำสั่งออกมา

แต่ก็ยอมรับว่าไปขายที่อื่นมาบ้างแต่มันก็ไม่ดีเท่าที่นี่
ส่วนเรื่องจะอุทธรณ์ต่อสารปกครองสูงสุดหรือไม่นะครับ
ล่าสุดผู้ว่ากอทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
บอกว่าในส่วนของการลื้อตลาดเนี่ยอันนี้คงไม่อุทธรณ์
เพราะว่าที่ผ่านมาทางกรทมก็เข้าไปรื้อมาแล้วนะครับ
มาส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาให้เสร็จนะครับ
แต่จะอุทธรณ์คำสั่งสารปกครองกลางไปยังสารอุทธรณ์สูงสุด
ก็คือเรื่องการให้กรทมชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
แก่ผู้ฟ้องร้องคดีทั้งสี่รายรายละสามแสนกว่าบาท
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของงบประมาณของกรทม.
เป็นเรื่องของเงินหลวงกรทมก็ต้องไปชี้แจงเหตุผล
เกี่ยวกับที่มาที่ไปอะไรต่างเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ
ตามภาระหน้าที่ของฝ่ายราชการแล้วถ้ามีเรื่องแบบนี้
ก็ต้องสู้ไปให้ถึงที่สุดด้วยก็ต้องไปยังสารอุทธรณ์สูงสุดก่อนนะครับ
ส่วนใครผิดใครถูกคดีนี้โอ้โหความจริง คุณป้าฟ้องศาลไปแล้วสารมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
แต่ก็ยังปล่อยจนสร้างขึ้นโครงเหล็กอะไรพวกนี้
กรทมเขาตั้งกรรมการสอบมาแล้วพบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวต้องสอบต่อนะครับ
ทั้งฝ่ายโยธาทั้งผอเขตประเวทตั้งแต่ในอดีตอะไรพวกนี้เลยด้วย
รวมแล้วทั้งหมดก็สิบห้าคนนะฮะ